สำหรับวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะนิ่งเลยเงียบเลย
หลังจากที่คึกคักมาก ปุ้น ดูดปุ้น ดูดกัญชาค่ะ
แล้วโชว์ในเฟซบุ๊ก ตำรวจบอกอุ้ยเจ๋งจัง โอ้โห
อยากไปเจอตัวเออตามไปเจอตัวแล้วสรุปเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
โดนค่ะเกมใช้คำว่าเกมแล้วกันเกมเพราะเพราะตัวเองนั่นแหละ
นี่คือคลิปทั้งวัยเป็นวัยรุ่นนะทั้งชายและหญิงค่ะมามั่วสุม
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งมั่วสุมอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ที่กลางเมืองฉะเชิงเศร้าค่ะ
พอเมาและสนุกสนานถ่ายคลิปลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่สุดท้ายความสนุกคลึกคลื้นนี้จะต้องจบลง

ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ฝ่ายปกครองตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
เข้าไปตอนแรกเขาสืบทราบมาว่าน่าจะเป็นบ้าน
ซึ่งอยู่ด้านหลังร้านสะดวกซื้อสุดซอยเลยของถนนสุภกิจ
พอเข้าไปไปถามชาวบ้านเอาให้แน่ต้องถามชาวบ้านก่อน
ชาวบ้านไม่บอกไงชาวบ้านบอกไม่รู้ไม่เห็น
ช่วงนี้ไม่เห็นมีวัยรุ่นมาเลยเห็นมันเงียบ
แต่ตำรวจไม่เชื่อนะคะเพราะสืบทราบมันมันแท็กไง
มันแท็กสถานที่ไงตำรวจก็บอกน่าจะอยู่ท้ายซอยนี่แหละ
ตำรวจเข้าไปและปิดล้อม วัยรุ่นหญิงและชายค่ะ
พอถูกทลายเขาเรียกว่าอะไรนะการเสพยาน่ะ
ไม่รู้จะไปไหนต่อนะคะอืมตำรวจก็สมเพศเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าข้างในเนี่ยมีแต่เด็กนักเรียนนะคะ
ใส่ชุดนักเรียนกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะนอกจากนี้มีอุปกรณ์การเสพ
มียาแก้ไอมันเป็นส่วนผสมของสี่คูณร้อยเนี่ยนะคะและมีดดาบ
เจ้าหน้าที่ตรวจยึดนำวัยรุ่นทั้งหมดมาสอบสวนที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
และจะต้องประสานผู้ปกครองให้มารับทราบพฤติกรรมทำข้อ
ทำบันทึกข้อตกลงกับผู้ปกครองเพื่อนำตัววัยรุ่น
ต้องเข้าค่ายบำบัดแล้วนะคะทีนี้ฟื้นฟูปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ
ความสนุกจบลงแล้ว